คุณผู้ชมครับเรื่องของการประชุมสภากลาโหมจำได้ไหมวันที่วันที่มีระเบิดไอ้ห้องเครื่องปั่นไฟอะ
เออวันนั้นแหละคือเขามีการประชุมวาระสำคัญก็คือมีแนวทางปฏิรูปกองทัพนะครับ
ก็คือจะลดจำนวนการเกณฑ์อาหารหมายถึงนะครับจำนวนของทหารเกณฑ์
และอีกอย่างหนึ่งที่จะลดก็คือลดนายพลลงหน่อย จากเดิมที่มีนายพลเนี่ยนะครับลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืม โอ้
โอ้โหคนที่ออกมาสำทับเรื่องนี้เลยเพราะเป็นนโยบายของทางพักเขาอยู่แล้วคือก้าวไกล
คุณพิธาบอกเลยว่าโอ้โหถ้าทำได้ประชาชนชื่นใจนะ
คุณผู้ชมครับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกล นะครับ
ท่านพูดถึงเรื่องของแนวทางปฏิรูปกองทัพที่การประชุมสภากลาโหมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาแล้วก็มีมติ
บอกจะลดขนาดกองทัพให้เล็กลงประหยัดงบประมาณของประเทศให้ทันสมัยมากขึ้นด้วยการลด
ในทหารระดับสูงด้วยนะครับก็คือทหารระดับนายพลลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี
ที่ดีนะครับเรื่องของการปรับลดกำลังพลอาจจะนำไปสู่ระบบการเกณฑ์ทหารแบบสมัครใจก็ได้
ครับและกำลังพลปีละหกหมื่นคนน่าจะพอ
อันนี้ทางพักการเมืองคือพักเก้าไกลเขามอง

หากสภากลาโหมที่แถลงเมื่อวานนี้เนี่ย
เป็นความตั้งใจจริงนะครับที่จะเปลี่ยนแผนในกระดาษ
ให้เป็นแผนปฏิบัติจริงแล้วก็แล้วก็ยังไงครับคุณพิธา
ที่สภากลาโหมออกมาพูดเมื่อวานเนี่ย
เป็นความตั้งใจจริงนะครับที่จะเปลี่ยนแผนในกระดาษ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับ
และเมื่อถ้าท่านทำให้กองทัพจิ๋วแต่แจ๋วทันสมัย

ก็น่าจะเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนชื่นชมไปด้วย
ก็ขอให้ครั้งนี้เป็นนิมิตหมายที่แท้จริงแล้วก็ทำให้เกิดขึ้นได้จริง
อ่านั่นแหละครับ ก็เ ป็นเรื่อง ของ ถ้าถ้าการ ที่สภากลาโหมออกมาพ
คือไปสอดรับกับนโยบายของทางก้าวไกลเขาพอดี
เรื่องการปรับลดขนาดกองทัพ
จำได้ไหมคุณผู้ชม เรื่องนี้ พับ แล้วนะพับเพราะ อะไรเพื่อไทย และ ทีมเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยให้ความสำ
เพราะว่านโยบายอันนี้ก็ใกล้เคียงกับเงินที่ต้องใช้ของทางก้าวไกลเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
เรื่องนี้เผื่อใครอยากจะเข้าไปดูย้อนหลังในเพจของทางเพื่อไทยเอง
เขาลงคลิปไว้สักประมาณ สิบเอ็ด นาทีเผื่อจะเข้าไปฟังได้นะคะ
การ พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีการแถลงการประชุมของคณะ กรรมการ ด้านเศรษฐกิจ ของพรรคเพื่อไทยค่ะ ริการของเราให้ ตรงกับความ ต้องการของตลาดเพราะฉะนั้นเรา ทำใน สองมิติ
เมื่อวานนี้ก็มีนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชประธานกรรมการ
ก็มีการหารือเพื่อที่จะเดินหน้าทำงานต่อเนื่อง
แล้วก็เป็นแรง เป็น แรงผลักให้ขับเคลื่อนประเทศ รายได้จากการ ส่งออกของประเทศ ในระยะสั้น
รวมทั้งการส่งออกการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศในประเด็นที่สองครับ
การเข้าถึงแหล่งเงินทุนแล้วก็ระบบภาษีที่เหมาะสม
ซึ่งเดี๋ยวอาทิตย์หน้าวันอังคารหน้า
จะมีการนำไปถกร่วม กันกับ พรรคร่วม รัฐบาล ในวันที่หกมิถุนาตัวเลขใน อดีตจากสี่สิบเปอร์เซ็นต์ลดลงเหลือเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเล
เพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมาประชุมร่วมกันที่พักเพื่อไทยนะคะ
แล้วก็มองด้วยบอกว่านโยบายด้านค่าแรงเขตธุรกิจใหม่
จะหาจุดลงตัวแล้วก็ทำงาน ร่วมกันได้ในเรื่องของการดึง
เพราะว่าเป็นนโยบายที่สอดคล้องกัน
แต่แต่ นโยบาย ดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ มาตรการที่จะเข้ามานั้น ควรจะเป็นมาตรการ
ที่จะโอนเงินเข้ากระเป๋าทุกคนคนละหนึ่งหมื่นบาท
เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ใช้เงินทั้งหมดเนี่ยห้าแสนหกหมื่นกว่าล้านเนี่ย
อันนี้ น่าจะ ต้องพับโครงการนี้ไปก่อนนะ เราต้องตอบ โจทย์ความต้องการ ของนัก ลงทุน

เพราะว่าเงินจำนวนที่จะต้องใช้จำนวนนี้เนี่ยมันพอๆกับนโยบายสวัสดิการของทางก้าวไกลค่ะ ไทยให้ความสำคัญกับการ ที่เรามีความกังวลนั่นคือนโยบายดิจิทั
จำนวน ห้าแสนหกหมื่น ล้าน และถ้าไปดูของนโยบายของพรรคแกนนำก็มีนโยบายที่ต้องใช้เงินในจำนวนเท่าๆกันในเรื่องของสวัสดิการนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องคุยกันครับ
มีแนวโน้มที่จะต้องเป็นไปตามนโยบายของพรรคแก่นำ
ที่จะต้องใช้เงินกับเรื่องของสวัสดิการ
นั่นหมายถึงว่าเรื่องของตัวดิจิทัลวอลเล็ตนั้น